กันหน่อยนะเห็ดฟางอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
เห็ดนางฟ้า หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม

ส่วนเห็ดเข็มทองอยู่ที่ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม